เสือไฟนั้นพยายามที่จะเปิดเกมเข้าหา
แล้วทักทายรุ่นน้องด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วลงล่างครับ
นี่ครับมีลูกขู่ตลอดเลยครับเสือไฟล์วันนี้
มั่นอกมั่นใจสภาพร่างกายของตัวเองครับมากกว่าครั้งก่อนครับ

บอกว่าเขตปลอดอาวุธครับ มาแล้วครับภาพช้าโอ้โห แม่ นี่ครับพยายาม อืม อุ้ย
สกูโอ้โห เต็มเต็มครับ โอ้โหโดนตัดแต้มครับสำหรับทางด้านเสือฝ้ายครับหนึ่งแต้มครับ อืม อืม เอาละครับว่ากันต่อเลยครับ

ยบด้วยซ้าย โอ้เอาครับ

แม่กรรมการตัดสินให้ทางด้านศักดิ์สิทธิ์เป็น
ชนะครับ โอ้ดูเจตนาแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับแม่จังหวะนี้มัน
ระยะห่าง ระยะห่างไม่กี่วินาทีครับ โอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้านะครับ กรรมการได้ตัดสิน
ไปแล้วนะครับจังหวะอืมนี่ครับ โอ้โหดูครับ โอ้โห Alright, ladies and gentlemen, after just
Of action, we have a winner by fall, blue corner, ศักดิ์สิทธิ์ สิทธิ์ทองปอน